ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ายินดีคุณผู้ชมค่ะ
เราแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงอย่างพี่หนุ่มสอนรามไปแล้วเนาะ
เพราะว่าภรรยาของเขาพี่ติ๊กบิ๊กบราเทอร์เนี่ยเขาให้กำเนิดนะคะ
ลูกสาวตัวน้อยเมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
ด้วยวิธีการผ่าคลอดน้ำหนักตัว สองจุดหก กิโลกรัมค่ะ
ลำตัวยาวสี่สิบเก้าเซนติเมตรนะคะอยู่คลอดที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
หนุ่มเขาก็ควงพี่ติ๊กออกมาเผยถึงความรู้สึกที่ได้เจอหน้าลูกสาวครั้งแรก
ด้วยว่าตื้นตันใจไม่น้อยเลยนะที่มีวันที่สมบูรณ์แบบของชีวิต
เราได้เห็นคลิปกันไปแล้ววินาทีที่พี่หนุ่มเห็นหน้าน้องวีจิครั้งแรก
โอ้โหรู้สึกว่าตื้นตันใจมากพี่หนุ่มก็บอกว่าตื้นตันใจมากจริงค่ะ
แล้วที่บอกว่าตั้งชื่อลูกว่าน้องวีจิเทพิทักษ์เนี่ย
หมายถึงว่าอยากให้ลูกเป็นผู้กล้าหารอยากให้ลูกรู้จักคุณแผ่นดินแล้วก็รักแผ่นดินค่ะ
แล้วก็วินาทีที่เห็นเขาก็ดีใจ
น้องวีจิแปลว่าวีรสตรีผู้กล้าหาญครับทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นครับ
อยากลองดูว่าการเลี้ยงลูกคนหนึ่งด้วยตัวเองเหมือนที่แม่เราเลี้ยงเรามา ใช่

มันไม่น่ามันไม่น่าที่จะน่าเป็นเรื่องน่ากลัวอย่างนี้ค่ะก็เลยคิดว่าจะเลี้ยงเอง
ร้องไห้ครับ เหมือนกับว่าได้คลอดเอง
คุณย่าดีใจมากครับแล้วก็ ก็เป็นอะไรที่มาเติมเต็มนะครับ
คุณย่าก็ดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้น
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณมันเป็นแบบชีวิตที่สมบูรณ์แบบของชีวิตครอบครัวนะ
น้องวีจิก็มาเติมเต็มให้ครอบครัวนี้สมบูรณ์แบบนะคะ
ตอนนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะ
เอาล่ะหลังจากนี้เดี๋ยวรอดูว่าพัฒนาการของน้องวีจิจะเป็นยังไงบ้าง
เราคงได้เห็นแบบภาพน่ารักบ่อยขึ้น
แกรมของพี่หนุ่มนะคะคืออัปเดตตลอดทั้งวันทั้งคืน
ใช้คำว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยจะโพสต์อะไร
แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์สดตลอดนะ